ช่วงนี้มาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ซึ่งจะมาวิเคราะห์แนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดในประเทศไทย
เป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวค่ะหลังจากที่ล่าสุดนะคะ
ได้เสนอแนวคิดในการแก้ไขปัญหา
บอกว่าอยากจะเอาแบบของประเทศโปรตุเกต
รูปแบบของโปรตุเกสจะเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

ระยะหลังมีเสียงพูดมีข้อเสนอแนะ
เรื่องการบริหารจัดการกับยาเสพติดในบ้านเรา
ออกมาจากหลายทิศหลายทางนะครับ
มีข้อเสนอต่างมากมาย
ถามว่าทำไมอยู่ดีๆคนจึงมีข้อเสนอเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา
ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องยาเสพติด
ตอบว่าไม่ได้อยู่ดีหรอกครับ
ทุกวันนี้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยเยอะมาก
วันก่อนก็เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง
ซึ่งท่านผู้ชมก็ควรจะรู้อยู่แล้วว่า
นักโทษในคุกเนี่ยมีประมาณสามแสนคน
เป็นนักโทษที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งนั้น
แล้วยิ่งใหม่มากเพิ่มขึ้นทุกวัน
เราจะใช้ยาแรงมากน้อยแค่ไหน ก็ไม่สนใจ
ตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน

งบประมาณของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ครึ่งหนึ่งที่กระทรวงยุติธรรมได้รับ

เอาไปดูแลคนในคุก

กรมอื่นหน่วยงานอื่นก็แบ่งกันไป
แต่ว่าทั้งกระทรวงเนี่ยใช้งบไปครึ่งหนึ่ง
ไปดูแลเรื่องคนในคุกเนี่ย

งบประมาณของประเทศที่ใช้
ตั้งแต่ปีห้าแปด ปีห้าเก้าไปดูนะครับ
งบประมาณที่กระทรวงต่างขอ
จากสำนักงบเพื่อไปจัดการกับเรื่องยาเสพติด
แต่ละกระทรวงขอไปรวมรวมกันแล้ว
เป็นหมื่นล้านนะต่อปี
แล้วยิ่งจะสูงขึ้นไปเรื่อย

ที่บอกว่าอยู่ดีทำไมต้องมานั่งคิดเรื่องนี้กัน
ก็เพราะว่ามันอยู่กันไม่ดี

เราจะบริหารจัดการเรื่องยาเสพติด
ในลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อย
หรือว่าเราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

มันอาจจะไม่ใช่ทำปรับเปลี่ยนกันทันที
แต่ว่าข้อเสนอต่างเหล่านี้
มันจะค่อยนำไปสู่การคิด
แล้วจะนำไปสู่ทำให้การตกผลึก

ผมได้อ่านข้อเขียนข่าวของ
นี่อดีตอธิบดีกรมคุมประพฤติ

เป็นอธิบดีตั้งแต่อายุประมาณสี่สิบ

แล้วตอนหลังก็ไปเป็นผู้อำนวยการสถาบัน
เพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย

องค์การสหประชาชาติรับรองนะครับ
ขออนุญาตนำมาถ่ายทอด
ท่านบอกว่ามีหลายประเทศที่ปรับนโยบายและประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศโปรตุเกส
ปรับนโยบายและกฎหมายที่ให้ความผิดเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับยาเสพติดเช่น การเสพยาไม่มีโทษทางอาญา
โดยใช้มาตรการทางปกครองและสาธารณสุข พร้อมทั้งดูแลและผู้เสพยาในฐานะผู้ป่วยแทน
เป็นการปรับนโยบายให้เหมาะสมกับบริบทของสังคมและสอดคล้อง กับหลักอุปสงค์อุปทาน
หลักการสาธารณสุขศูนย์กลางและหลักการใช้กระบวนการยุติธรรม ที่อาศัยชุมชนเป็นพื้นฐาน
ท่านบอกว่าในช่วงเวลาสิบสี่ปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปีสองพัน
ปรากฏว่า สิบสี่ ปีที่ผ่านมาที่โปรตุเกสใช้นโยบาย
แบบนี้เนี่ย มีสถิติการจับกลุ่มสถิติผู้ต้องขังสถิติการใช้ยาเสพติด
และสถิติการเสียชีวิตจากการย้ายใช้ยาเสพติดลดลงฮะ
นี่ลดลง โปรตุเกสไม่ใช้มาตรการทางอาญาเอาผิดกับผู้เสพยาเสพติด
แต่จะมีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาดูแลกำกับ
แล้วยังต่อว่าเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด
ประกอบด้วยตัวแทนสาธารณสุขประกอบด้วยตัวแทนฝ่ายกฎหมาย
ตัวแทนนักสังคมสงเคราะห์ เพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องทางการแพทย์
มากกว่าที่จะลงโทษทางอาญา
เวลาตำรวจได้ตัวผู้กระทำผิดมาตำรวจจะส่งไปที่คณะกรรมการชุดเนี้ย
เพราะตำรวจไม่มีเหตุหรือมีสิทธิ์ที่จะคุมตัว
โดยจะมีคณะกรรมการพิจารณาเช่นเรื่องการตักเตือน การห้ามไปในสถานที่เสี่ยง
ห้ามคบเพื่อนกลุ่มเสี่ยง ให้มารายงานตัวพร้อมทั้งให้ไปบำบัดแบบสมัครใจ
อย่างไรก็ตามโปรตุเกสยังมีลงโทษผู้เสพยาเสพติดอย่างรุนแรงเหมือนเดิม
ลงโทษยังเหมือนเดิมแต่ว่าเขาปรับเปลี่ยนวิธีการ
ดรกิติพงศ์บอกผมว่าเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ย
ที่โปรตูเกตคิดเรื่องนี้
ท่านไปประชุม แล้วก็ได้พูดคุยกับรัฐมนตรี
ของโปรตุเกตว่าเอ๊ะ ใช้นโยบายแบบนี้
อธิบดีรัฐมนตรีโปรตุเกตบอกว่า
เป็นคำถามที่คนถามเยอะมากว่า
ถ้าใช้นโยบายให้ผู้เสพเป็นผู้ป่วยแล้วไปให้คณะกรรมการชุดหนึ่ง
รับไปดูแลบำบัดเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ เรื่องของยาเสพติดระบาดหนักขึ้นหรือเปล่า
เขาบอกเขาถูกตั้งคำถามนี้แต่ว่าผ่านไปกี่ปีล่ะตั้งแต่ปีหนึ่งสี่มาปีห้าเก้า
โปรตุเกสพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า หลักการที่เขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขามาถูกทาง
ตัวเลขคนสูบลดลง กระบวนการที่เกี่ยวข้องลดลงโดยเฉพาะ คนที่เป็นผู้เสพ
เขาถือว่าเป็นผู้ป่วย ของเราเนี่ยหลักการนี้ก็เริ่มคิดกันนะครับ
ตั้งแต่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ว่า ผู้เสพเป็นผู้ป่วยเอาไปบำบัด อย่าเอาไปขังคุก
แต่ว่าเราแยกกันไม่ขาดเพราะว่ายังไงเราก็ใช้กฎหมายอาญานำอยู่ดี
คนมียาบ้าสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ด ถึงจะส่งไปเสพแต่อย่างน้อย
พอโดนจับก็ก็โดนจับคดีอาญา ต้องขึ้นทะเบียนประวัติ
เป็นคดีผู้ต้องโทษคดีอาญา แล้วถึงจะส่งไปบำบัด
เราก็ทำไม่ขาดครับไม่เด็ดขาดไม่จริงจัง
ทุกวันนี้สถานที่บำบัด หน่วยงานที่รับบำบัด
บุคลากรที่เกี่ยวข้องมีน้อยมาก
เวลาลูกหลานใครต่อใครติดยาเนี่ยถ้ามีคนแนะนำว่า
โอ้ ไปสิเดินไปไปไปพบ เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข
ตามศูนย์บำบัดต่างๆบอกเขาว่า เราเพิ่งเริ่มติดยาบ้า
ติดเพราะว่าไปหลงผิดตามเพื่อน
ฉะนั้นผมขอเข้ามา อาสาที่จะจะเข้ามาบำบัด
อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย

มีสิครับ เพราะว่า ตำรวจรู้เรื่องเข้าเนี่ย

ถ้ามียาบ้าเกินเท่านั้นเท่านี้เม็ด
มีไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายทันที

ที่หยิบเรื่องนี้มามาพูดก็เพื่อ
จะสนับสนุนแนวคิดที่ว่า
ถ้าจากนี้ไปเนี่ย เราแยกผู้เสพเป็นผู้ป่วยให้ชัด
แล้วอย่าไปใช้กฎหมายอาญานำหน้า
ถ้าเริ่มต้นใช้กฎหมายอาญานำหน้า
ตำรวจไปจับกลุ่มก่อน แล้วก็ส่งไปบำบัด

และที่พิสูจน์ได้ก็คือว่าการเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะหลงไหลเผลอไผลไปสูบ
ไปสูบแค่ไม่กี่ครั้งมียาบ้าอยู่ในครอบครองสี่เม็ดห้าเม็ด
แต่พอเข้าไปอยู่ในคุก คนที่เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย
มีข้าราชการคนหนึ่งเขา เขาให้คำ กำจัดความบอกว่า
คุกเนี่ยกลายเป็นเรือนเพาะชำผู้ค้ายา
คุกเป็นเรือนเพาะชำผู้ค้ายา

คนที่ติดยาไม่ได้คิดค้าขายหลงไหลไปติดตามเพื่อน
พอไปอยู่ในในคุกนานๆก็ไปเกี่ยวข้องกับคนที่ค้ายาเสพติด

แล้วสุดท้ายขึ้นมาเราก็เห็นนะครับว่า
ในคุกก็มีกระบวนการที่ค้ายากันอยู่
จับโทรศัพท์ได้กันแต่ละหนเดี๋ยวนี้ก็เบาลงไปหน่อย
แต่ว่าเอาคนไปอยู่ในคุกเสียประวัติ
แล้วคนต้องไปล้นคุกอย่างนั้น โดยไม่คิดทำอะไรเนี่ย
ก็ว่ากันไปเถอะแต่ว่าที่คนคิดที่เป็นข้อเสนอ
ที่ดรกิติพงศ์กิติยลักษณ์เสนอเป็นรูปธรรมมาก
ก็คือว่า ให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก
แล้วเอาคนเสพเอาคนเสพคนที่หลงไหลไปติดยา
คนมียาบ้าสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดไม่ใช่ผู้ค้าผู้ขาย
คนเหล่านี้อย่าไปใช้กฎหมายอาญากับเขา
ให้เขามีโอกาสไปบำบัด ถ้าเขาบำบัดได้กลับเนื้อกลับตัวได้
เขาก็ไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดอีก
แต่แน่นอนในเงื่อนไขเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องมีข้อกำหนดว่า
อย่าไปคบเพื่อนพวกเก่านะ เธออย่าไปอยู่ในแหล่งที่เขามั่วสุมกันนะ
ลักษณะอย่างนี้ เชื่อว่า คนที่มียาบ้าเป็นผู้เสพไม่กี่เม็ด

งบประมาณที่ใช้ในการบำบัดรักษาก็น้อยลง
งบประมาณที่ใช้ในการปราบปรามยาเสพติดก็น้อยลง
นักโทษในคุกก็คงจะไม่มีปัญหาเหมือนอย่างทุกวันนี้
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ